คุณผู้ชมครับวันนี้มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับ

แล้วคุณวรพรจะรายงานอีกกรณีหนึ่ง
ไปยื่นคำร้องขออนุญาตฝากขังครั้งแรก
วันนี้มีซาร่าเดินทางไปด้วยนะครับเดินทางไปพร้อมกันเลย
แล้วก็บอกด้วยว่าแฟนนุ่มของเธอนั้นเครียดแล้วก็ร้องไห้เป็นบางช่วงด้วย
ไปยื่นคำร้องขอสารฝากขังต่อสารอาญาครั้งแรกนะครับซึ่งมีกำหนดสิบสองวัน
โดยนายแดริลนะครับสวมเสื้อกันหนาวสีเทาตัวเดิมวันที่ถูกจับตัวได้ที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตนะครับ
มกราคมที่ผ่านมาซึ่งนายแดริลนะครับไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนที่ตะโกนขอสัมภาษณ์เลย
มีซาร่าคาซิงกินี่นะครับแฟนสาวที่เดินทางมาในรถคันเดียวกันนี่แหละ
สำหรับท้ายคำร้องขอฝากขังนะครับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษยื่นคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีที่มีมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก
และเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีออกนอกประเทศรวมถึงเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ซาร่าออกมาให้สัมภาษณ์ที่ศาลอาญาครับระบุว่านายแดริลตอนนี้ค่อนข้างเครียด
เครียดพอสมควรเลยแหละมีร้องไห้บ้าง
แดริวยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด

ส่วนกรณีที่มีคนตั้งข้อสงสัยว่า
การโพสต์หาคนที่ทำงานในการบินไทยในเฟซบุ๊กเนี่ย
เป็นการช่วยเหลือในแดริวหรือเปล่า
เธอบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้
เย็นนี้จะชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ครับ
พยายามให้กำลังใจเขาอยู่เรื่อย เขามีท่าทีเครียดอะไรขนาดไหนบ้าง
ขณะที่นายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของนายแดริลนะครับ
เตรียมร้องขอประกันตัวนายแดริล
ในชั้นพิจารณาคดีของพนักงานสอบสวน

แดริวเขาไม่มีพฤติการหลบหนีนะครับ
และจะใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวนนึง

เนื่องจากนายแดริวเป็นชาวต่างชาติ
และยังคงยืนยันว่านายแดริวเป็นผู้ร่วมลงทุน
เหมือนกับผู้เสียหายรายอื่นจากการลงทุน

เพื่อรวบรวมหลักฐานที่จะมายืนยันว่า
นายแดริวนั้นเป็นผู้ร่วมลงทุน